รื่องนี้เนี่ยนะคะถ้าไปฟังคุณวิโรธลักษณะอดีศร
เพื่อไทยนั้นไม่ทำอะไรบ้าแน่นอน
บ้านั่นก็คือการผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านนั่นเองนะคะ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
นะคะก็บอกว่าถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลแพ็คกันแน่น
การจัดตั้งรัฐบาลสูตรอื่นหรือว่าข่าวลือว่า
จะมีการทรยศหักหลังประชาชนตั้งรัฐบาล สองร้อยหกสิบสอง เสียง
เป็นเรื่องที่ยากมากยากที่จะปล้นอำนาจประชาชนได้นะคะ
ส่วนที่มีกระแสว่าสอสอจะไม่โหวตให้นายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
เพราะเคยไปหาเสียงว่าจะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
คุณวิโรธบอกว่าคราวนี้มาเล่นในเศรษฐาแล้ว

เพราะเขาจะหาเรื่องมาขัดขวางเสียงของประชาชน
เอาไปฟังอารมณ์ ตอนที่ คุณวิโรจน์ ตอบเรื่องนี้กัน หน่อยค่ะ แต่ลองจินตนาการดูนะถ้าก้าวไกลเพื่อไทยแพ็กกันแน่น
คราวนี้ก็มาเล่นคุณเศรษฐาแล้วมาเล่นพินิจของผม
เห็นไหมคือผมถึงบอกไงว่า
ปล่อยวางเถอะไอ้คนเหล่านี้นะครับ

พออ้างเรื่องหนึ่งปั๊บเดี๋ยวก็อ้างเรื่องสอง

ไม่รู้จักจบจากสิ้นถูกไหม
อันนี้ก็อย่าไปหวังพึ่งใคร
หวังพึ่งพ่อผมดีกว่า นะง่ายกว่า
จุดทูปอธิษฐานถึงพ่อผมเยอะ
นะเดี๋ยวพ่อผมก็ช่วย อ่า
วันนี้ก็ยัง สบายๆ นะคะบอก ใจเย็นๆต้องการรับรองนะครับแล้วก็เฉพาะ

เนี่ยเดี๋ยวเพื่อไทยก็คงแจ้งมาที่ก้าวไกลเองนั่นแหละนะคะ
แล้วถ้าถามว่าถ้าไม่มีพรรคลุงก้าวไกลพร้อมโหวต

คุณวิโรธบอกว่าเป็นหลักการที่จะบอกว่าปิดสวิตช์สว.

ยอมจำนวนต่อสวแบบนี้เรียกว่าปิดสวิตช์ก้าวไกล
คือยอมให้สวแทรกแซงเสียงไป
แต่ถ้าเกิดตอนนี้ไปรวมหัวกันและดีดก้าวไกลออกไป
ก็นี่คือยอมจำนวนต่อสวเลยสิ
คือยอมให้สวแทรกแซงเสียงของประชาชนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะมาให้ก้าวไกลมาโหวตยอมจำนวนต่อสวอีก

นี่เรียกว่าปิดสวิตช์ก้าวไกล นะ
ใครจะไปโหวตให้ โอ้ไม่มีทางหรอก
ถ้าเพื่อไทยทำอย่างนั้นนะหักหลังประชาชนนะครับ
หักหลังก้าวไกล แล้วยังเขาจะมีหน้ามาขอก้าวไกลให้โหวต

พรรคการเมืองอาวุโสขนาดเพื่อไทยไม่ทำอะไรที่มันแบบ
อะไรนะเรียกว่าลับๆล่อๆแบบนี้หรอกผมไม่เชื่อ
ค่ะส่วนวัน ที่สี่ สิงหาคมจะได้นายก รัฐมนตรีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดตอนนี้ไปรวมหัวกันเป็น
คุณวิโรธก็บอกก็ขึ้นอยู่กับคณะเจรจา

และถ้าหากเป๋ไปเป๋มาก็จะทำให้อีกฝ่ายตีกินได้นะคะ
วิโรธขอร้องว่าการวิเคราะห์อะไรต่าง
ถ้ายังไม่มีข้อมูลความจริงขอให้เก็บไว้ก่อน
ต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะรอ
ให้มีมูลก่อนแล้วด่าก็ยังไม่สายค่ะ